จะถูกกฎหมายใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็ออกมาใหม่ก็เป็นรูปแบบที่โยนมาว่า
สังคมโอเคไหมนะคะคณะกรรมการเขาคิดมาแล้วนะนะคะ
แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ที่ออกมาส่วนใหญ่ที่ออกมาณตอนนี้ก่อนนะคะ
ก็ออกไปในทางค้านนะคะว่าไม่หรอกไม่ว่าจะเหตุผลใดเนี่ยมัน
ไม่ว่าจะไปแก้ปัญหาเก่าอันนี้ก็จะไปแก้ปัญหาเก่าไม่ได้
ของใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำไปนะคะ
วันนี้จริงเราเชิญมาสองท่านอีกหนึ่งท่าน
วิภาวดีรถติดค่ะต่อเนื่องนะคะวิภาวดีรถติด
เดี๋ยวกำลังจะมาอีกหนึ่งท่านแต่หนึ่งท่านที่นั่งในรายการเราแล้วคือ
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะ มาแล้วจ้า
คุณศรีสุวรรณจันยาสวัสดี ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
แม่เหมือนนัด เหมือนนัดมีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีคุณศรีสุวรรณมานะคะเวลาเราไม่ได้อยู่ในรายการแล้วว่า
เดี๋ยวพี่ศรีมาแน่ คือไม่เอาเลยใช่ไหมคะ
หรือแค่เดี๋ยวปรับแบบได้เข้าใจหลักการเดี๋ยวค่อยปรับแบบให้มันพอรับได้
หรือไม่เอาเลย ไม่เอาเลยครับผมคิดว่าไม่เอาเลยเพราะว่าเพราะว่าแค่มีสลากกินแบ่ง
ที่เล่นกันทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเนี่ยผมว่าก็น่าจะเกินพอแล้วนะฮะ
ไม่ควรที่จะมีผลิตภัณฑ์มาให้ให้นักเล่นหวยเลือกโน่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อความความ รู้สึกไม่ดีของของคนที่นับถือศาสนานะ
ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะพุทธศาสนานะครับ
ทุกศาสนาก็ก็ไม่น่าจะมีศาสนาไหนที่จะมาสอนให้คนมาเมาในเรื่องของอบายมุขมาเล่นหวยเล่นการพนันอย่างนี้
แต่ถ้าดูอันนี้เอาเข้าที่คุณศรีสุวรรณกังวลก่อนนะคะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามันก็ต้องมีการปรับตัวให้ทันยุคทันสมัย
อันนี้ตามข่าวคือผู้อำนวยการสำนักงานเป็นคนพูด

เขาก็ให้เหตุผลคือคนอยากจะทำอะ
มันก็ไปชักแม่น้ำทั้งห้ามาทำได้ตลอดนะครับ
อ้างว่าจะสามารถลดปัญหาเรื่องหวยใต้ดิน
อ้างว่าจะสามารถลดเรื่องหวยเกินราคา

ไม่มีทางที่จะไปลดปัญหาหวยใต้ดินได้
ไม่มีทางที่จะไปลดราคาหวยฉลากกินแบ่งปัจจุบันเนี่ย
ให้ขายในระดับแปดสิบบาทได้ไม่มีทางฮะ

ฉบับปีหกสองเนี่ยมีโทษปรับถึงหนึ่งหมื่นบาท
ก็ถามที่ฮะทุกวันนี้ยังมีขายกันเกลอที่เกินราคา

หรือบังคับเอากฎหมายบังคับใช้จริง
มันก็ไม่มีทางที่ไปปราบปัญหาเหล่านี้ได้
งั้นการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เป็นหวยภาพ สิบสอง นักกษัตริย์เนี่ย
ก็พยายามชักแม่น้ำทั้งห้ามาว่าจะสามารถ

ทั้งที่เป้าหมายที่แท้จริงคืออยากที่จะได้เงิน
เพิ่มขึ้นมาปีละหนึ่งแสนล้านบาท

ที่ชอบเล่นหวยเท่านั้นแหละ
มามาเอื้อประโยชน์ตรงนี้

ไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่

อันนี้ภาษาดิฉันนะดิฉันขมวดมาไม่ใช่

ก็จะไปคิดแล้วงั้นก็เล่นไอ้ก็

ทำหน้าที่เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงหวยลอตเตอรี่
ในราคาแปดสิบบาทเนี่ยได้หรือไม่

นี่คือนี่คือศักยภาพ

คือคุณศรีสุวรรณไม่เอาสำนักงานสลากด้วยซ้ำไปป่ะคะเนี่ย

คือจริง จริงจุดยืนคือไม่เอาสลากด้วยซ้ำไปใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่เพียงแต่ว่ารัฐบาลเองพยายามเอาเรื่อง

ในเมื่อทำให้มันเป็นกฎหมายมาแล้ว

แล้วก็ไปสมัครเป็นสมาชิกของประเทศเข้าไป

แต่ประเทศไทยก็มีแบบนี้มาตั้งนานแล้วนี่คะ
เราก็มี ก็ผมก็เลยบอกยอมรับได้

แต่ว่าอย่างอื่นนี้ไม่ควรจะเพิ่มเข้ามานะฮะ
ไม่งั้นในอนาคตก็เดี๋ยวน้ำน้ำเต้าปูปลานะครับ
ออกกันทุกวันออกกันทุกปลายสัปดาห์อะไรประมาณนี้
ค่ะคือต่อให้ใช้เหตุผลใดก็แล้วแต่

แล้วก็ในส่วนของถ้ามองว่าปัญหาบางส่วน
ที่มันเป็นของเดิมของสลากธรรมดาที่เราใช้กันอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะไม่สามารถแก้ได้แน่แน่ ถ้ามี สลากนี้ออกมา แน่นอน แน่นอนฮะ ถูกต้องฮะ

มันแก้ไขปัญหาปลายเหตุหรือปลายท่อทั้งนั้นแหละ
มาไล่จับคนขายเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไร
ทำไมไม่ไปดำเนินการกับยี่ปั๊วซาปั๊ว
ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญที่นำมาซึ่งราคาฉลากที่สูงขึ้น
ซึ่งผู้ขายเองเขาก็บอกว่าเขารับมาเนี่ย
ก็จะแปดสิบบาทอยู่แล้วแล้วจะมาขายแปดสิบบาท

ถ้าให้ผมไปเป็นประธานบอร์ดกองสลากนี่

เสือหกเสือที่คุมอำนาจอยู่กองสลากเนี่ย

กฎหมายด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูลเราเขียนไว้ชัดเจนนะครับ
ในมาตรา หกสิบเจ็ด ปี หกสิบ นี่นะฮะกฎหมายรัฐธรรมนูญหกสิบ
คือเราต้องนับถือรัฐต้องสนับสนุน
ส่งเสริมหลักศาสนานะครับ
แล้วก็จะต้องพัฒนาจิตใจสติปัญญาเผยแพร่หลักธรรมนะฮะ
และต้องมีมาตรการกลไกในการป้องกันไม่ให้มีการบ่อนทำลาย
พระพุทธศาสนาไม่ว่ารูปแบบใด รัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้
งั้นการมาส่งเสริมผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งหรือหวยเนี่ย
ให้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยถามว่ามันสอดคล้องกับรัฐมนูลตรงไหน
มันตรงกันข้ามกันเลย แล้วรัฐบาลเพิ่งแถลง
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยที่ผ่านมาว่าจะสนับสนุนส่งเสริม
คุณธรรมจริยธรรมของประชาชน

คือมีกฎหมายมีการออกสลากอยู่แล้ว

ก็รวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินแล้วกองสลากอะ
คุณศรีสุวรรณที่ที่ไม่ค่อยพอใจสำนักงานสลากนี่คือ
รู้สึกว่าที่ออกมามันขัดจริยธรรม คุณธรรมศาสนาสังคม
หรือว่ารู้สึกว่าสำนักงานสลากมีเป้าหมายเพื่อเงินเท่านั้น

เอาแต่ถ้าเขาเอามาแล้วเขาไปใช้ทางสังคมไม่ได้เหรอคะ มี
มีเรื่องอะไรบ้างที่ที่กองสลากเอาเงินจากหวยเนี่ยนะฮะ
แล้วไปใช้เพื่อประโยชน์สังคมที่ที่เป็นรูปธรรมแล้วประชาชน
พูดปุ๊บประชาชนนึกถึงปั๊บเลยมีไหมผมว่าไม่มีนะ
แต่มีอยู่บ้างที่เขาเอาไว้ช่วยเบี้ยใบ้หลายทางช่วยเหลือในงานสังคมนะ
แต่มันไม่ปรากฏออกเป็นข่าวที่ชัดเจน
เช่นน้ำท่วมนะฮะหรือฝนแรงที่กำลังเกิดขึ้นทุกวันเนี่ย
กองสลากใจดีใจป้ำมากนะเอาเงินทั้งหมดของกองสลากเนี่ยนะฮะ
เอาไปช่วยนะอย่าง เนี้ยผมผมจะชื่นใจเลยแต่ว่าไม่เคยได้ยินไอ้ประเภทนี้ ค่ะ
แต่ถ้าเขามีเป้าหมายแบบนั้นมาแปลว่าได้สิ
ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อจะไปช่วยอะไรบ้างอย่างนี้คุณศรีสุวรรณก็
คือผมพูดไปก็อย่างนั้นแหละเพราะจริงมันทำไม่ได้
เพราะว่าโดยกฎหมายเนี่ยพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปี สองพันห้าร้อย
แก้ไขปีหกสองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลย
รายได้จากกองสลากต้องส่งเข้าสู่กระทรวงการคลังเท่านั้นไปใช้อย่างอื่นไม่ได้
แต่ไอ้ที่เบี้ยบ้ายรายทางมันอาจจะเป็นค่าบริหารจัดการอื่นเล็กน้อย

มันไม่ใช่ว่ามาจากวิธีการโดยไป
ไปขายสลากมอมเมาประชาชนนะฮะรัฐบาลที่ดีต้องส่งเสริมระบบเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง
มีการส่งออกนะครับสินค้ารวมทั้งส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยว
ผมคิดว่าอย่างนั้นเนี่ยมันจะได้เม็ดเงินที่เข้าประเทศดีกว่าที่จะมา

ซื้อหวย เนี่ยก็เลยไม่รู้ไงคะว่ามันมีสีสันมันให้ความหวังคนมันพลิกชีวิตคนได้นะ อือแปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่เออเนี่ยก็ยอมรับในคำพูด
แต่ว่าโดยข้อได้จริงแล้วผมยังไงผมก็ไม่เห็นด้วย
นำมาสู่ปัญหาสังคมวุ่นวายดูไหมฮะเห็นหวยที่ทะเลาะกันขึ้นลงขึ้นศาลสามสิบล้านเห็นไหม
เข้าใจค่ะเห็นสิมานั่งในรายการเราตั้งหลายครั้ง
ถูกต้อง เห็นเห็นเอาแต่ถ้าใครได้สามสิบล้านนี่ก็พลิกชีวิตเลยนะคะ ครับ
คุณศรีสุวรรณเอางี้คือคุณศรีสุวรรณ
ไม่เอาทุกรูปแบบนะคะครับแต่ทีนี้เราจะให้กลับไปฟังการแถลงนะคะ
ของทางสำนักงานสลากอ๋อเดี๋ยวฉันถามนิดเดียว
มาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปศึกษาในรายละเอียดกัน
เสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่คณะกรรมการสำงานสลากของเขาอีกแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็อาจจะมีประชาพิจารณ์เสร็จแล้วก็ต้องผ่านคอลโมอยู่แล้วอะ
คุณศรีสุวรรณไม่เชื่อหรอว่าคอลโมนี้เขากลั่นกรองอะไรมามันต้องดีแล้วอะ
ไม่เขาโยนหินถามกองสลากโยนหินถามทางคือแถลงมาเมื่อวานนะโยนหินมา
ผมก็ต้องโยนหินกลับไปว่าผมไม่เห็นด้วย
อันนี้เครื่องนั่นแหละไม่โยนหรอก แล้วผมไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าศรีสุวรรณคนเดียวนะ
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมว่าในกฎหมายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองปีหกสองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งแก้ไขเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ไม่กี่เดือนเนี่ยหลังเลือกตั้งนะไม่ใช่ก่อนเลือกตั้งนะฮะ
เขาเลือกตั้งกันแล้วยังจะมาแก้ไขกฎหมายฉบับนี้อีกนะครับ

ให้อำนาจกองสลากออกประกาศกำหนดประเภทและรูปแบบสลากกินแบ่ง
รัฐบาลโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ทั้งนี้ต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสีย
และศึกษาผลกระทบทางสังคม
เพื่อนำมาประกอบพิจารณาก่อนออกประกาศรวมทั้ง
ต้องให้ผู้ด้อยโอกาสและคนพิการเข้าถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
เมื่อมาออกผลิตภัณฑ์อย่างนี้เขาแถลงมาว่าเขาจะใช้แอปพลิเคชัน

แล้วถามว่าคนด้อยโอกาสคนพิการจะไปขายไง อืม
นี่ก็คือเข้าสู่ล็อกอีกล็อกหนึ่งก็คือ
ให้เอกชนนายทุนมาประมูลขายหรือทำแอปพลิเคชันนี้ใช่ไหม
แล้วขายไอ้เครื่องออนไลน์นี่ด้วยใช่ไหมไอ้แบบนี้มันยังไม่บอกประชาชนน่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวเขาคงคิดในรายละเอียดมากกว่านี้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยว เอาอย่างนี้ขอฟังสำนักงานสลากซะหน่อยแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองไปฟังสำนักงานสลากนะคะ
เรียนให้เริ่มจากทาง ทาง โฆษกในฐานะกรรมการด้วยนะคะ
อาจารย์ธนวัฒนพลวิชัยนะคะให้อธิบายคร่าวเดี๋ยวค่อยมาทีละประเด็น
เพราะว่าแขกอีกคนนึงมาแล้วนะคะทนายเกิดผลเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวคุยกันเชิญค่ะ
สิบสอง นักษัตรรูปแบบใหม่นะครับเป็นรูปแบบที่สำนักงานสลากและบอร์ดมีมติ
ให้เลือกรูปแบบนี้เป็นการนำเสนอสิ่งที่คณะกรรมการคิดตระหนักอยู่ทั้งหมดนะครับ
สี่ เรื่อง หนึ่ง ก็คือว่าผู้ซื้อจะได้ซื้อสลากในทางเลือกที่ตรงกับราคา
ตามกฎหมาย ห้าสิบ บาท เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปทำไมต้องเป็น ห้าสิบ บาท
แล้วก็เพื่อที่จะทำให้เมื่อคนซื้อมาซื้อสลากตรงนี้ แรงกดดันจะไปตกอยู่คนขายที่ขายสลากเกินราคา
สลากเกินราคาจะลง เพราะว่ารูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นออนไลน์นะครับ
แต่เดี๋ยวจะบอกวิธีบอกรายละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าทางเลือกของการดูแลผู้ซื้อเกิดขึ้นได้
และเราเชื่อว่าไม่เป็นผลกระทบต่อคนขาย เพราะว่าคนขายเนี่ยช่องทางของออนไลน์จะมีกระบวนการดูแลคนขาย
และเราเชื่อว่าผลิตภัณฑ์สองตัวเนี่ยไม่น่าจะทำร้ายระบบใบแบบเดิม คนขายเดิมไม่ควรกระเทือน
ดังนั้นหน้าที่ต่อมาก็คือการดูแลสังคม เราคิดว่าสลากรูปแบบนี้เนี่ยมีผลต่อสังคมอยู่สองมิติ
มิติแรกนะครับ การถูกรางวัลไม่ง่าย ดังนั้นจึงไม่ได้มอมเมาให้คนไปเล่นเลือกเลือกเลขสองตัวสามตัว
มันง่ายในการถูกรางวัล การถูกรางวัลเนี่ยจะยากขึ้นด้วยหลักสถิตินะครับ
สี่หลักหลักละสิบสองภาพมันจะถูกยากกว่า หลักละเก้าภาพหรือเก้าเลขอ่าสิบเลข
ดังนั้นเนี่ยโอกาสถูกรางวัลไม่ง่ายนะครับ ดังนั้นเราคิดว่ารูปแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการที่จะมอมเมาสังคม
และอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม และอาจจะมีการโยกย้ายระหว่างผลิตภัณฑ์เดิมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ในระดับที่เหมาะสม
ถกเถียงกับดิฉัน มีแอบด่าทอนิดหน่อย มาที่ดิฉันแล้วผ่านผ่าน
ไม่เคยด่าทอใครมาใส่ร้ายป้ายสีผมไม่ได้ ผ่าน
ผ่านไปที่คนที่ดำเนินการเรื่องนี้นะคะคุณศรีสุวรรณจะจะมองในกรอบเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหลักศาสนา
แล้วก็แน่นอนต้องในฐานะนักกฎหมายด้วยก็คือบวกเรื่องของกฎหมายทำได้แค่ไหน
รัฐบาลต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่าเรียนขมวดจบยังคะ
ทนายเกิดผลค่ะทนายเกิดผลก็ออกมาแนวเดียวกันใช่ไหมคือไม่เห็นด้วยหรือโอเค
คือผมนี่ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถามว่า
ถ้าจะออกกฎหมายหรือมีการส่งเสริมการพนัน ถามความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศหรือยัง
ถ้าถ้าประชาชนเขาสนับสนุนไม่ใช่ไม่ได้เอาเป้าหมายเป้าหมายเดียวนะเฉพาะคนเล่นนะ
ผมหมายถึงทุกคนทุกชนชั้นทุกอาชีพนะครับ
ถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าทำทำแล้วไม่ดีมาแก้ไขหรือทำแล้วไม่ดียกเลิก
ผมก็ไม่ได้คัดค้านแต่ต้องแต่ต้อง พิจารณาหลายหลายด้าน
แล้วถ้าเอาทนายเกิดผลก่อนถ้าถ้ามีการทำประชาพิจารณ์เหมือนกับ
ก็ไม่รู้ว่าจะทำแค่ไหนนะแล้วมันออกมาเสียงส่วนใหญ่คือ
เอาเอาสิเอาเลยอย่างนี้ทำไง
คือประชาพิจารณ์เนี่ยครับคือคือในคือในในชั้นนี้เนี่ยเอาตามกฎหมายก็ได้
ตามพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งนี้

วิธีการที่จะสอบถามความเห็น
เพราะว่าคณะรัฐมนตรีบอกว่าด้วยความเห็นชอบของคณะ
คณะรัฐมนตรีแล้วก็ความ ถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คนกำหนดรูปแบบมายังไงมันก็ต้องไปทางทิศ
ทางนั้นแต่ประชาชนหรือหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายทางเนี่ย ใครบ้างล่ะ
แต่ถ้าแม้แต่เรื่องทำประชาพิจารณ์นะคะ
คือเรื่องไหนเรื่องนั้นนะประชาพิจารณ์มันอ้างได้
พูดกันตรงไปตรงมาหลายเรื่องจัดตั้งได้ด้วยอ้าว

ไม่ได้ทำประชามติบางทีก็อาจจะโดนวิภาควิจารณ์
เหมือนตอนเลือกตั้งเนี่ยนะคะแต่ทีนี้พอสมมุติสมมุติก่อน
ถ้าเสียงส่วนใหญ่แบบเอาอย่างนี้ทนายเกิดผลไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมคะ

คือผมผมยอมรับเสียงส่วนใหญ่นะเพียงแต่เสียงส่วนใหญ่มันจะชอบไม่ชอบ
จัดตั้งมาผมก็ไม่รู้แต่ถ้ามันมาด้วยเสียงส่วนใหญ่แล้วผมยอมรับได้
โดยที่เรายังไม่ได้แจกแจงเลยนะว่าอันนี้ทำได้ทำไม่ได้อันนี้จะแก้ปัญหานั้นอันนี้จะแก้ปัญหานี้
ยังไม่แจกแจงนะแต่ว่าถ้าโดยหลักการคนส่วนใหญ่เอาคือเอาใช่ไหมคะ
คือถ้าถ้าจะไปถึงคนส่วนใหญ่มันต้องต้องแจกแจงให้ชัดเจนก่อนอย่าอย่าแบบไม่ไม่ใช่ลักไก่
บอกว่าทำได้เพื่อประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณไม่ได้ทำตามข้อตกลง
หรือลักไก่เพิ่มเติมอะไรขึ้นมาคุณต้องแจกแจงโดยละเอียดเลย
ว่าเอาไปใช้อะไรทำได้ไหมถ้าเกิดปัญหาจะแก้ไขอะไรตามมาอย่างนี้
ผมไม่ใช่แบบว่าซาวเสียงแล้วสรุปว่าเอาไม่เอาแค่นั้น
มันต้องถึงแบบว่าต้องคลายข้อสงสัย

ทางทางคุณศรีสุวรรณเนี่ยถ้าประชาพิจารณ์
หรือว่านี่แหละเหมือนกับพยายามหยั่งเสียง

เขาอ้างว่าเขาไปทำมาแล้วมันออกมาแบบนี้

เพราะว่าผมก็พยายามเช็คกระแสความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ผ่านหลายสื่อทั้งในโซเชียลมีเดีย
ทั้งในสื่อสารมวลชนนะครับ
ผมคิดว่าแทบจะร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้นะครับ
งั้นถ้าสำนักงานสลากไปจัดเวที

แล้วมาอ้างว่าเฮ้ยเสียงส่วนใหญ่ที่อยู่ในที่ประชุมเนี่ย
บอกว่าคนส่วนใหญ่เห็นชอบด้วย
ผมก็ต้องตั้งข้อสมมติฐานว่า
คุณไปซาวเสียงเนี่ยด้วยวิธีการใด
ถูกต้องตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าด้วยการรับฟังความเห็นของประชาชนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกหรือไม่

โดยเฉพาะถ้าให้สำนักงานสลาก
ในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียไปกระทำเองเนี่ย
อย่างน้อยถ้าจะทำต้องให้องค์กรอิสระ
หรือให้องค์กรที่เป็นกลางสถาบันการศึกษา

แล้วก็ต้องมีระเบียบวิธีในการรับฟังความเห็นอย่างถูกต้อง
แล้วก็สามารถตรวจสอบและทาน

แต่ถึงจะมีมติออกมาเห็นชอบด้วย

ผมยังไงผมก็ยังต่อสู้และคัดค้านเรื่องนี้

ทนายเกิดผลค่ะเหมือนกันคือ
จริงแล้วเนี่ยคือถ้าเราดูที่ผ่านมา

แต่ทีนี้ถ้าดูทรงเฉยอาจจะผิดก็ได้นะ

เหมือนมีความเป็นไปได้ที่จะออกมา
มีอะไรเตือนไหมคะถ้าสุดท้ายจะออก
คือถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างพี่ศรีสุวรรณพูดนะครับ
คือถ้าเขาจะออก

ผมเชื่อว่าถ้าเขาตั้งทง

อยู่ที่ประชาชนจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ

แล้วมันก็น่าจะต้องมีขั้นตอนประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นอีกอยู่แล้ว

แต่ผมคิดว่าคอลโมสมมุติถ้าไปถึงคอลโมนะคะ

ผมเดาใจคอลโมใช่ไหมครับให้ผมเดาเฉยนะ
ผมว่าคอลโมผ่านครับเพราะว่าคอลโมชุดนี้กับคอลโมในอดีต
ก็เป็นคอลโมใกล้เคียงกันเลยชุดเดียวกัน
มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้

แต่ผมเชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จะไม่จะไม่ผ่าน

บางทีบางทีเราต้องมองอะไรที่มันย้อนแย้งมากพอสมควร
เพราะว่าณวันนี้กระแสสังคมผมเชื่อว่า

แล้วก็นักวิชาการต่างก็มักไม่ไม่ไม่เห็นชอบด้วย

ยกเว้นสนชที่เป็นการมาธิการยกร่าง
ผ่านพิจารณากฎหมายฉบับนี้ที่ยกมือสนับสนุนนะ
แต่ว่านักวิชาการส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นชอบด้วย
ฉะนั้นผมคิดว่ากระแสสังคมณวันนี้ส่วนใหญ่นะฮะ
ตามเท่าที่ผมเช็คกระแสมาเนี่ยไม่เอา

ซึ่งก็เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วนะครับ

ก็จะฟังเสียงประชาชนเป็นที่ตั้ง

ซึ่งมันเป็นวิธีการในเชิงการบริหารราชการแผ่นดิน

นั่นหมายถึงว่าฉันไม่เอานะ
เป็นการทอดบันไดลงให้กับสำนักงานสลาก

แม่ถ้าเขาไม่ใช่อย่างนี้ก็จะว่าเขานะ

เรียนถามเลยเอาแบบตรงไปตรงมานะ
เมื่อสักครู่นี้เข้าใจชุดชุดความคิดคำอธิบาย

ถ้าไปถึงคอรมอเอาจริงเอาจริง
ผมก็ไม่เชื่อว่าจะผ่านง่ายนะ

แต่กระแสต้องต้องหนุนให้ไม่ผ่านด้วยถูกไหมคะ ผมจึงบอกเลย
ผมต้องต้องพยายามพูดกับสังคมให้เยอะให้มากขึ้น
แต่ถ้ากระแสก้ำกึ่งล่ะคอลโมผ่านไหม
ถ้าก้ำกึ่งผมก็เชื่อว่าคอรมอจะผ่าน

คือหน้าไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะคะคอลโมหน้าไม่ได้เปลี่ยนเยอะ
ก็มีความต่อเนื่องกันอยู่ใช่ไหมคะ
คุณศรีสุวรรณ เหรอคะจะต่างออกไปเหรอคะ
ทำไมจอมขวัญอยากให้มีสลักสิบสองนักกษัตริย์เหรอ
ที่ฉันอยากรวย อะไรก็แล้วแต่
ไปซื้อเนี่ยสลากกินแบ่งธรรมดาเนี่ยสามสิบล้านเดี๋ยวก็ได้
หรือไปปรึกษาครูอะไรนั่นก็ได้
ล้านก็พอแล้วกำลังจะถามว่า
เชื่อจริงเหรอว่าถ้าถึงคอลโมแล้วจะไม่ผ่านนะคะ
ผมเชื่อว่าจะไม่ผ่านถ้ากระแสณวันนี้เท่าที่ เช็คเนี่ย ค่ะ
คอรมอจะไม่ผ่านนะฮะแต่เราไม่ได้ชะล่าใจนะครับว่า
คอรมอจะไม่ผ่านแล้วก็เราก็อยู่เฉยๆก็ไม่ทำอะไร
คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ย้อนฟังอาจารย์ธนวัฒน์ไปแล้ว
คุณผู้ชมก็พูดในประเด็นว่าทำไมถึงมา
อาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยต้องเจอกับผมอีกหลายเวที
กรณีนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยกำลังสวมหมวกอยู่สองสามใบนะครับ
ใบหนึ่งคือเป็นครูบาอาจารย์สอนศิษย์นักศึกษานะครับ
ในเรื่องที่จะต้องมีจริยธรรมศีลธรรมนะฮะแต่
อีกใบหนึ่งไปอยู่ใน แวดวงองค์กรที่กระทำอย่างนี้เนี่ย
มันย้อนแย้งกันในตัวของท่านเอง
แต่มันก็อาจจะมีคำอธิบายทางวิชาการก็ได้นะ

คุณผู้ชมค่ะ เรายืนยันว่าที่แรกของโลกไม่มีใครคิดหรอกครับ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า constellation ซึ่งมันไม่ตรงมันเป็นใช้ดวงดาว แต่มันเป็นเอเชียเท่านั้นซึ่งเป็นนักษัตร ตอนแรกเราใช้ Zodiac Game แต่มันเป็น สิบสอง ราศี ดังนั้นเนี่ยรูปแบบการคิดละเอียดนะฮะและอัตราการ
คิด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายรางวัลตรงกับโต๊ดเนี่ยเพราะว่าเราคิดถึงการเทียบการจ่ายของหวยใต้ดิน
ว่าอัตราเนี่ยจะชดเชยหวยใต้ดินได้เพื่อดึงคนเล่นหวยใต้ดินเนี่ยเข้ามาสู่ระบบ
อัตราเต็งกับโต๊ดเนี่ยโต๊ดจะไม่แซงเต็งหนึ่งบาทจ่ายแล้วได้เท่าไหร่
แล้วก็ตรงเนี่ยจะได้รางวัลจูงใจพอสมควร
นี่คือหลักคิดนะครับที่ใช้ข้อมูลสถิติ
รางวัลจะผันแปรไปตามคนซื้อและตามสัดส่วนของเลข
ซึ่งเราจะ report ตามหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอโทรศัพท์
Report เป็น real time ว่าคุณซื้อเลขนี้เป็นไง
ระบบเพื่อไม่มีการแบ่งรางวัลน้อยเกินไป
จะมีการอาจจะอั้นเพดานของการซื้อแต่ละเลข
ซึ่งก็จะอยู่ในกระบวนการที่จะบอกต่อไปนะครับ
เพื่อเป็นการทำให้เกิดความมั่นใจกับสังคมคือ
บอร์ดมีมติให้ทางสำนักงานนั้นปรึกษาหน่วยงานทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อย่างรัดกุมก็คือกฤษฎีกาหรือหน่วยงานต่างๆ
เพื่อจะดูว่ารูปแบบที่เราจะทำทั้งหมดนั้นถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ซึ่งรูปแบบนี้เราไม่ทราบว่าทางกฤษฎีกาหรือหน่วยงานต่างๆ
จะตอบกลับมาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันนั้นนะครับบอร์ดมีมติถึงเรื่องของการออกรางวัลว่าออกวันที่หนึ่งถึงสิบหก ตรงกับวันออกสลากและใช้เวลาเดียวกัน
เพราะไม่ต้องการได้มีมุมมองว่าเราออกถี่เกินกว่าสองครั้ง
เพื่อป้องกันว่าเราส่งเสริมให้มีการเล่นสลากมากจำนวนในเดือนหนึ่ง
ขณะเดียวกันรูปแบบของการจัดจำหน่ายนั้นจะมีกระบวนการของคนขาย
ตามกฎหมายบอกให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น เปิดโอกาสให้คนพิการได้มีโอกาสในการเข้าถึง
ดังนั้นรูปแบบของคนขายอยู่ในกรอบว่า หนึ่ง คนขายเป็นคนขายที่เป็นตัวแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ซึ่งอาจจะเป็นคนพิการ เป็นกรณีสำคัญหรือรูปแบบไหนยังไม่ตกผลึก
เป็นสัดส่วนผสมสองอย่าง มีคนขายที่เป็นตัวแทนของสำนักงานสลาก และประชาชนสามารถซื้อตรงที่สำนักงานสลากได้เลย

ต่อมาในเรื่องของการที่เป็นคนซื้อกฎหมายกำหนดให้คนซื้อนั้นมีอายุเกิน ยี่สิบ เซนขึ้นไป ซึ่งง่ายในการควบคุมเพราะการซื้อน่าจะเป็นบัตรประชาชน
คนซื้อจะต้องครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ตอนจุดซื้อ ณวันซื้อ
และคนซื้อจะต้องเป็นคนที่รับรางวัล
จึงขจัดปัญหาของเยาวชนเป็นคนซื้อ
ระบบนั้นจะตรวจสอบได้ชัดว่าใครเป็นเจ้าของสลาก
เพราะมันลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนครับ

อันนี้คร่าวแต่อาจารย์ยังบอกยังไม่ตกผลึกซะทั้งหมดนะคะ
มันฟังดูมันก็เป็นเพียงแค่วิธีการนำเสนอ
เพื่อจะแบบทำยังไงก็ได้ขอให้ขายได้ขอให้ออกมาได้
คือวิธีการเหล่านี้ไม่ใช่วิธีการป้องกันอะไรเลย
ไม่ใช่เลยคนซื้อต้องอายุยี่สิบปี
ใครจะรับประกันใครใครจะมีมาตรการ
ขนาดบอกว่าสลากต้องไม่เกินแปดสิบบาททุกวันนี้แก้ได้ไหมมัน
มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา
มันเหมือนคำพูดที่พยายามสนับสนุนแนวความคิดของหน่วยงาน
เพื่อให้ออกสลากให้ได้เฉย
ทนายเกิดผลค่ะดิฉันไล่เรียงอย่างที่เป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ

คือมันเป็นลักษณะใกล้กันเขาก็เชื่อว่าจะดึงคนเข้าสู่ระบบด้วยรูปแบบนี้ได้นะคะ
แก้สลากเกินราคาอันนี้มันเป็นเหตุผลหลักอยู่แล้วนะ
เรื่องปัญหาพนันผ่านเว็บไซต์นะคะต่างประเทศอย่างนี้นะคะ
หรือสิ่งที่จะห่วงคืออันนี้อีกหมวดนึงก็คือว่าคนอายุยี่สิบปีขึ้นไป

โดยหลักหรือยังถ้าจะออก ผมว่า มันมันไม่มันไม่ครอบคลุม
ทั้งหมดหรอก แม้แม้กระทั่งเรื่องอายุมันก็ไม่สามารถ ค่ะ
ควบคุมได้ทั้งหมดมันก็ต้องมีเล็ดรอดบ้าง
ขึ้นมาสู่หน่วยหวยรัฐบาล

คนนึงอาจจะเพิ่มเพิ่มช่องทางให้ตัวเองใช่ไหม

มองในรูปของมอมเมาหรือส่งเสริมนะครับ
ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
คือถ้าถ้ามีสลากรูปภาพสิบสองนักศัตริย์เนี่ยมันจะทำให้ผมซึ่งเคยเล่น
สมมุติผมเล่นหวยใต้ดินอยู่ตลอดเวลา
จะทำให้ผมเนี่ยไม่อยากไปเล่นหวยใต้ดินเลยเหรอ
แล้วก็หันมาเล่นสิบสองนักษัตริย์แทนอย่างนั้นหรือ
ต่อความจริงที่ปรากฏอยู่ในสังคมนะครับ
อย่างที่เกิดผลว่าเนี่ยผมว่าใช่
มันจะมีทางเลือกให้คนเนี่ยไปเล่นเพิ่มมากขึ้น
จากที่เคยเล่นลอตเตอรี่ซื้อมาหนึ่งใบไปเล่นใต้ดินอีกสี่ห้าเบอร์เนี่ย
แล้วก็ไปเริ่มสิบสองนักศัตริย์อีกสักเบอร์สองเบอร์

ส่วนเรื่องที่จะป้องกันเยาวชนโดยบัตรประชาชนเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
ผมก็ยืมบัตรพี่ชายผมก็ได้หรือแม่ผมหรือพ่อผมไปซื้อก็ได้
เพราะคุณไม่ได้มาจ้องนี่ครับว่าจะ คนที่มาซื้อจะต้องเป็นเป็นอย่างนี้นะครับมันมันไม่
มีมันไม่สามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้เท่านั้นเองนะฮะ
งั้นทางที่ดีนะวันนี้กองสลากควรทำหน้าที่ในการทำอย่างไรก็ได้
ที่จะทำให้สลากที่ขายฉบับละแปดสิบบาทเนี่ยขายในราคานี้
โดยที่ผู้ขายที่เดินขายกันทุกวันที่มาจากพี่น้องอีสานผมนี่นะ
มาเดินขายเนี่ยเขายังสามารถสร้างรายได้เขาได้อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อมาขายให้กับยี่ปัวซาปัวนะครับค่ะ

อันนี้เข้าใจในมุมนะคะคือนักกฎหมายก็จะดูด้วยสิ่งที่เขียนใช่ไหมคะ
ใครเป็นคนเขียนเนื้อหาที่เขียนไว้มันเป็นไปได้หรือเปล่า
ซึ่งอันนี้เราวงเล็บไว้ก่อนนะคะคือถ้าจะทำจริงเขาก็แก้ได้นะคะ ค่ะ ครับ เมื่อกี้เขาอ้างว่าจะให้กฤษฎีกาดูเนี่ยนะไม่ใช่ว่ากฤษฎีกาเนี่ยเป็นศาลนะครับเป็นแค่ที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐบาลเท่านั้นเองกฤษฎีกากับผมเคยเคยทะเลาะในเรื่องกฎหมายกันมา
เยอะเพราะผมก็ฟ้องคดีเป็นหลายพันคดี ข้อผู้ถูกฟ้องเนี่ยอ้างกฤษฎีกามาเยอะแยะ
และในที่สุดสารพิพากษาไม่ได้เป็นไปตามที่กฤษฎีกาวินิจฉัยหรือมีความเห็นก็เยอะแยะไปนะครับ
ฉะนั้นอย่ามาอ้างว่ากฤษฎีกาถ้าผ่านมาได้เนี่ยแล้วจะไม่ถูกไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
ก็ตอบผมได้ไหมล่ะคุณนัทธนวัฒน์หรือคณะกรรมการหรือประธานบอร์ด
คำว่าบอร์ดเนี่ยผมยังนึกว่าบอร์ดหมายถึงอะไรบอร์ดนี่หมายถึงปิดสนิทเลยหรือเปล่าหรือ

พักสักครู่คืออย่างนี้ค่ะช่วงหน้าจะคุยกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะคะ
อาจารย์อิสกุลนะคะจากเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ
เราลองมองดูว่าถ้าเราเปรียบเทียบในต่างประเทศ
เขามีการคำนึงและผ่านการคิดเรื่องพวกนี้มาแล้วหรือยัง
เขามีผลิตภัณฑ์หลายตัวไหมในการเสี่ยงโชคของประชาชนนะคะ
แล้วถ้ามาอยู่ในสังคมไทยมันเป็นไปได้ไหมที่จะแก้ปัญหา สามสี่ อย่างหลัก
ที่มองว่าถ้ามีออกมามันน่าจะแก้ได้ด้วย สิบสอง นักกษัตริย์นี่แหละสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อาจารย์อิสกุลอุณหเกตนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะอาจารย์คะอันนี้อันนี้ที่ออกมาเนี่ยอาจารย์อาจารย์คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เอางี้
เอาทางการเมืองก่อนอาจารย์คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะออกมาจริงๆอะค่ะ
ตอบยากครับตอบยากมากเลยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่ผมคิดว่าถ้าจะออกสลากพวกนี้ครับ
ก็คือเหตุผลหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องความจำเป็นทางด้านงบประมาณเนี่ย
ก็เป็นแรงบีบที่จะทำให้กฎหมายอะไรพวกนี้มันออกง่ายขึ้น
อาจารย์หมายความว่าถ้าจะออกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าแก้ปัญหาสลากเกินราคา
แก้หวยใต้ดินไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
อืมก็อาจจะเป็นแต่มันก็เป็นเหตุผลที่จะต้องพูดอยู่แล้วป่ะครับ

อาจารย์ คือคืออันนี้มันมันต้องบวกไปแหมมันจะว่าเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะคะ
มันต้องบวกนโยบายทางการเมืองด้วยนะคะ
อาจารย์มองว่าอันนี้ที่ออกมาเนี่ยโยนหินถามทางแบบนี้เนี่ย
จริงแล้วมันมันบอกทิศทางอะไรได้บ้างคะ

วันนี้ถ้าเกิดว่านอกจากข่าวเรื่องนี้นะครับ
นอกจากข่าวเรื่องที่จะมีหวยนักกษัตริย์สลากนักกษัตริย์อะไรนี่ออกมาครับ
อีกข่าวนี้ที่ออกมาช่วงใกล้กันก็คือ
วันนี้มีการประเมินประเมินตัวงบประมาณปีหกสามนะครับ ค่ะ

ประเมินงบประมาณปีหกสามเนี่ยปีปีหน้าเนี่ยมัน สามจุดสอง ล้านล้านบาท
แล้วก็จะขาดดุลงบประมาณเนี่ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น

หมายความว่าตอนนี้ตังค์ที่จะใช้เนี่ยขาดอยู่ สี่แสนห้า
คำถามก็คือว่าเราจะเอาตังค์สี่แสนห้ามายังไง
ก็ส่วนหนึ่งก็คงต้องกู้ตามปกติใช่ไหมครับ

อีกประเด็นหนึ่งก็คือถามว่าถ้าเกิดว่านอกจากภาษี
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ารายรับเวลา
ถ้าเราบอกว่ารัฐบาลจะต้องได้รายรับมากขึ้น
ก็แบ่งสองทางครับว่าจะเอามาจากภาษีหรือไม่ใช่ภาษี
ทีนี้ภาษีถ้าขึ้นก็ก็โดนบ่นใช่ไหมครับ

ถามว่าเอามาจากถ้าไม่ใช่ภาษีรัฐวิสาหกิจที่ไหน
ส่งรายได้นำเข้ารัฐมากที่สุด

ก็เป็นกองสลากครึ่งปีแรกที่ผ่านมา
ซึ่งปีของงบประมาณหกหนึ่งที่ผ่านมา นำส่งไป
สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับก็ถ้าเกิดว่าเท่ากันตัวเท่ากันทั้งปีก็ปีหนึ่งก็ประมาณสี่หมื่นล้าน เอารายได้จากกองสลากมา
ง่ายสุด อันนี้นำส่งรายได้เยอะกว่าปตทนะครับ เยอะกว่าก

คือเรื่องที่จะแก้สลากเกินราคา
หวยใต้ดินเข้าสู่ระบบนี้ไม่เกี่ยวเลยเหรอคะ?
ผมอันนี้โดยส่วนตัวนะครับ

ราคาทำให้ขายสลากเกินราคาไม่ได้

มีวิธีเดียวที่จะทำให้ทำ
คือคำพูดย้อนแย้งกันเองนะครับหมายความว่าแบบ

ราคาถ้าราคาถูกกว่าจะทำให้

กินแบ่งแปดสิบบาทตอนนี้ขายเกินราคาไม่ได้

ใครจะซื้ออันใหม่ใครจะซื้ออันเดิม
แบบนี้ครับครับมันก็จะมีปัญหาแบบหนึ่ง

ผมก็ยิ่งไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลใหญ่เลยว่า
แล้วมันจะถ้าอย่างนั้นแล้วมันจะถ้า

เมื่อมันถูกยากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ

ผมก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเหตุผลนักว่าว่าโดยตัวของกองสลากเองเนี่ยกองสลาก แค่โยนหินถามทางเสนอไอเดียหรือว่ายังไงไม่แน่ใจ ค่ะเอออาจารย์คะในในแง่สมมุติ
เรื่องงบประมาณเป็นหลักสมมุติถ้าเอาเรื่องงบประมาณเป็นหลัก
แล้วแล้วมีปัญหาต้องบริหารงบประมาณให้ได้เนี่ย
คือจริงแล้วถ้าคาดหวังจากการออกสลากใหม่นี้เนี่ย

มันจะช่วยได้เยอะขนาดที่เสี่ยงจะโดนวิพากษ์วิจารณ์
เสี่ยงจะโดนตั้งคำถามคือมันช่วยได้เยอะมากเลยเหรอคะอาจารย์
ช่วยได้เยอะมากเลยก็ก็ถามถ้าถามถามแบบนี้
ถามว่าถ้าเกิดว่า ให้เลือกระหว่างขึ้นภาษี กับขายสลากเพิ่ม

ขายสลากขายสลาก มันโดน โดนด่าน้อยกว่า ใช่ ใช่

ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าลองลองคิดง่ายๆว่าสมมติว่าเราทำประชาพิจารณ์จริงๆนะครับ
สมมุติว่าทำแล้วผ่านทำแล้วผ่านนะครับ

ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเก็บภาษีนะลองลองจินตนาการภาพใหม่ว่าอ่า

ตอนนี้ก็แวตเราต่ำใช่ไหมครับแวตเราอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ

ขึ้นแวตขึ้นแวตพูดคำว่าขึ้นแวตคำเดียวโดนด่าแล้ว

ค่ะอาจารย์ค่ะสมมุติแต่ทีนี้เรียนขอข้ามขั้นว่าออกไม่ออก
เรียนข้ามไปก่อนในกรณีว่าถ้าออกอ่าถ้าออก
อันนี้มันต้องคิดไหมคะว่ามันไม่ดีกับสังคม
ในเชิงศาสนาในเชิงสังคมในเชิงคุณธรรมจริยธรรม
คือจริงมันมีผลมากไหมอาจารย์
ปัญหาพวกนี้จริงๆนะครับถ้ารัฐบาลกังวลปัญหาพวกนี้จริง
หมายความว่าถ้าไม่อยากที่จะ ครับ ค่ะอาจารย์
คือโดยโดยไอเดียแล้วเนี่ยผมคิดว่าเวลาที่พูดถึงเรื่องว่า

เพราะว่าหวยใต้ดินทำให้มอมเมาประชาชนบลาบลาบลาบลา
คือความจริงแล้วรัฐบาลตั้งใจจะเป็น
ผู้ผูกขาดการพนันชนิดนี้ในประเทศไทยมากกว่า
ไม่ได้คือถ้า concern ปัญหาเรื่องพวกนี้
เหมือนกับบอกบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากให้คนเล่นหวย ไม่อยากให้คนสูบบุหรี่
รัฐบาลก็ยกเลิกกองสลากยกเลิกโรงงานยาสูบไปตั้งนานแล้วครับ
ค่ะ ถ้าอาจารย์ตอบนี้เราไปกันยังไงต่อดีคะอาจารย์
อาจารย์ที่ฉันถามในแง่ของ กรณีศึกษาของต่างประเทศเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนประเทศไทยไหมเวลาที่ที่ไหนเขาจะมีผลิตภัณฑ์ลักษณะเสี่ยงโชคออกมาในในแต่ละแห่งทั่วโลกเนี่ยค่ะ
มันมีปัญหาลักษณะเดียวกับเราไหมคะ
มันมีปัญหาลักษณะเดียวกับเราไหมคือคืออ่าปกติแล้วที่อื่นเขาก็มีมีสลากเหมือนกันครับ
แต่ว่าก็เราก็จะแบ่งเป็นสองแบบใช่ไหมครับ
แบบหนึ่งก็คือทำรัฐบาลทำขายเอง แม้ว่าจะ เป็นในนามของของสำนักงานสลากออมสินนะครับ อ่าเอ้ยขอโทษครับสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเคสหนึ่ง
ประเทศอื่นก็จะเป็นแนวแนวที่ว่าเป็นเอกชนทำโดยได้รับการอนุญาตจากรัฐบาล

อันนี้พอของเราเป็นโดยตัว โดยตัวของสำนักงานสลากเองเนี่ยเป็นคนทำเอง
ก็จะมีภาพว่ารัฐเป็นคนทำอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแบบหนึ่ง
ให้เอกชนทำก็ผมไม่ได้บอกว่าจะไม่มีปัญหาครับแต่มันก็จะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง
เข้าใจค่ะเข้าใจอาจารย์ค่ะแต่อาจารย์ที่อาจารย์เปิดประเด็นไว้
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามมิตินี้ไปด้วยกันนะคะ
สำหรับเรื่องงบประมาณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะคะ
คะ สวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะคือจริงๆแล้วก็มีคนตั้งประเด็นนี้อยู่แล้วเหมือนกันนะคะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าในสภาก็จะมีการพูดถึงเรื่องของการบริหารแล้วก็การจัดการงบประมาณใช่ไหมคะ
แล้วก็พูดถึงนี่แหละว่าปากท้องคนไทยเนี่ยจะเป็นยังไงหลังจากนี้ต่อไป
ช่วงสุดท้ายแล้วทนายเกิดผลก่อนอันนี้รู้สึกจะมีอะไรซัดตอนสุดท้ายก็ไม่ทราบ
นายเกิดผลค่ะคิดว่าข้อเสนอณวันนี้ถ้าเขาถามเอาไงคะ
ในส่วนตัวผมใช่ไหมครับ ในส่วนตัวผมไม่ได้สนับสนุนครับ ผมไม่ได้สนับสนุนเลย ใช่ค่ะ อ่า
แล้วเหตุผลที่กองสลากหรือตัวแทนของกองสลากออกมาโพสต์หรือออกมาพูดหรือออกมาแถลง
มันก็เป็นแค่ข้ออ้างเพื่อให้มันมีโอกาสที่จะผลิตสลากที่พูดถึงนี้
แต่ โดยรวมแล้วผมยังมองว่า ทุกวันนี้ มันก็เยอะแล้วนะ
การพนันมันก็เยอะอะไรมันก็เยอะแล้วก็ ความความความยากจนมันน่าจะไปแก้ที่อื่นมากกว่านะ ค่ะค่ะ อ่า
น่าจะแก้ปัญหาปากท้องประชาชนก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง ให้คนมา
คือมันไม่ได้รวยกันง่ายในการเสี่ยงโชคใช่ไหมค
จะไปแก้ปากท้องประชาชน ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแทนที่จะมา มอมเมาผมมองผมใช้คำนี้ดีกว่า อ่า
คุณศรีสุวรรณค่ะสุดท้ายสั้นๆจริงๆเวลาหมดผมผมคิด
ผมคิดว่าเมื่อรัฐบาลหรือกองสลากโยนหินถามทางอย่างนี้เนี่ย
ถ้าประชาชนอยู่เฉยๆเนี่ยก็เข้าจะเข้าล็อกสำนักงานกองสลากและรัฐบาล
ผมเองเนี่ยจะต้องแสดงให้รัฐบาลหรือกองสลากเห็นว่าภาคประชาชน ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ
โดยจะจัดโต๊ะเลยล่ะตั้งโต๊ะล่ารายชื่อประชาชนที่ไม่เห็นด้วย
นะครับกับการออกผลิตภัณฑ์ สิบสอง นักษัตริย์ของกองสลากเนี่ย
ให้ประชาชนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมาลงชื่อนะฮะ
ผมจะตั้งโต๊ะวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ที่สาม สิงหาคมเนี่ย
เวลาสิบโมงเช้าเป็นต้นไปที่ ตลาดโรงเจนะครับ
พหลโยธินซอย เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม ก่อนถึงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ค่ะค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปไล่กันทั้งวันเลย
ประชาชนไม่ต้องมีอะไร เดินมาตัวเปล่า ค่ะค่ะ
แล้วก็เอาปากกามา จดชื่อว่าไม่เห็นด้วยนะฮะลงชื่อ อ่า
แล้วจะเอารายชื่อเนี่ยไปยื่นกับท่านนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีว่า นี่ไงประชาชนไม่เห็นด้วย ค่ะค่ะ
หากท่านยังเดินหน้าต่อก็สู้กันในศาล
จบ จบก่อนวันนี้
ขอบคุณคุณศรีสุวรรณและทนายเกิดผลค่ะขอบคุณค่ะ

ส่วนเราจะโยนกลับไปหรือว่าจะรับไว้ก่อนแล้วแต่กันแล้วกันนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้สวัสดีค่ะ